แสงสุริยฉัตรสมาชิกวุฒิสภา นะครับ
วันนี้จะขออนุญาตอภิปรายนะครับสำหรับผู้เป็นคดีเดต
ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยทางพรรคเพื่อไทยได้มีการส่ง
คุณเศรษฐาทวีสินนะครับมาเป็นคาดิเดต
สำหรับสวเนี่ยนะครับผมอยากจะขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ตามอำนาจหน้าที่ของสวแล้ว
ได้กำหนดนะครับให้มีหน้าที่ในการเลือกบุคคล
ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
นอกจากนี้แล้วยังต้องกำหนดถึง

คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี้

จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับ จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต
นะครับและต้องเป็นที่ประจักษ์ของประชาชน และจะต้องมีจริยธรรมตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ
ของกฎหมายรัฐมนูลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
จะเห็นได้ว่า ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญ
นะครับ ดูแลบริหารบ้านเมืองทั้งประเทศ ดูแลปากท้องประชาชนทั้งประเทศ
ดูแลสถาบันเกือบทุกสถาบันนะครับขับเคลื่อนประเทศ
ทำให้ประเทศเจริญหรือตกต่ำได้ ด้วยผู้นำของประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเป็นตำแหน่งที่สำคัญขนาดนี้เนี่ย
นะครับ ต้องได้รับการคัดสรรและคัดเลือกนะครับ จากสมาชิก ทั้งวุฒิสภา
แล้วก็ทั้งสสนะครับต้องได้รับการรับรองเสียงกึ่งหนึ่ง
คือสามเจ็ดห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรณีดังกล่าว
จึงเป็นเรื่องสำคัญของทางผู้ที่จะต้องมาเลือก
ในเมื่อสวมีหน้าที่จะต้อง คัดสรรบุคคลที่มาเลือกนะครับ
ผมก็จะขอเข้าประเด็นเลยนะครับ ประเด็นของทางสวเนี่ยนะครับ
ต้องเลือกคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ได้มีการเสนอมาเนี่ยนะครับก็เพิ่งเสนอมาในช่วงระยะเวลา
สักไม่เกินอาทิตย์กว่าๆซึ่งเป็นการทราบข่าวกันมา เราก็พยายามจะติดตามนะครับ
ว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนประวัติเป็นอย่างไร
ผมเนี่ยได้สอบถามเพื่อนสวด้วยกันเลยนะครับหลายหลายท่านเนี่ย
ถามว่ารู้จักท่านเศรษฐาไหม ท่านเศรษฐาทวีสินรู้จักไหม นะครับ
บางคนก็บอกอ๋อรู้จักเป็นนักธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ
เป็นเจ้าของ องค์การแสนสิรินะครับต่าง
จะถามว่ารู้จักตัวตนท่านจริงไหมว่าท่านทำอะไรยังไงที่ไหน
ท่านมีประวัติอย่างไร ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ทราบ นะครับ
ถามว่าเอ๊ะแล้ว ท่านท่านเป็นคนดีไหมหรือคนไม่ดีอะไรยังไงไหม
คุณทราบกันไหมสวพรรคพวกผมตอบก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน นะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ได้เข้าไปคุกคี นะครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมา
คำถามแรกเลยว่า คนที่จะมาเป็นนายกที่เราสวที่เราทุกคนจะต้องเลือกเนี่ย
นะครับ เรายังไม่รู้จักเขาเลยว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี
เขาทำธุรกิจดีหรือไม่ดี นะครับแล้วเขาสามารถมีความสามารถนำพาประเทศเนี่ยนะครับ
ไปสู่ความเจริญได้หรือไม่ เราไม่รู้จัก ถามผมว่าแล้วผมจะเลือกยังไง
ผมก็ถามพรรคพวกที่เป็นสมาชิกสวหลายๆท่านเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็เกิดคำถาม ในใจกันทุกคนว่าเออ
มันเป็นตำแหน่งสำคัญนะประเทศมันจะเดินต่อไปได้ไม่ได้เนี่ย
นะครับ มันอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
เพราะหลังจากนี้ท่านจะต้องไปตั้งทีมรัฐบาลบริหารประเทศ นโยบายท่านอีกอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าท่านท่านท่านเป็นใครมาจากไหน
พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำเอกสารมาเสนอกับทางสว.
ให้สวทราบเลยว่าโอเค ทางคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับ
เป็นยังไงประวัติเป็นยังไงอะไรไม่มีเลย นะครับ
เราก็พยายามติดข่าวติดตามข่าวจากทางด้านการเมือง
ทางด้านสื่อทางด้านอะไร ก็เจอแต่ด้านลบตลอด
ด้านลบที่ผมว่าก็มีคุณ อามีนบางท่านนะครับ
ก็มากล่าวหาท่านเศรษฐาว่า ใช้วิธีการเลี่ยงภาษีทำธุรกิจไม่ถูกต้องนะครับ
ไม่ซื่อสัตว์สุจริตผิดจริยธรรม นะครับ
แล้วก็ยื่นเอกสารมาเยอะแยะไปหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขายื่นเอกสารมาเนี่ยนะครับ
ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง บริษัทแสนสิริก็มีเอกสารยื่นมาโต้ตอบ
แต่ว่าไม่เคยเอามาชี้แจงในให้กับทางสวหรือส่งให้สวทราบเลย
เวลาสวจะเลือก นายกรัฐมนตรีต้องเป็นไปตามกฎหมายและธรรมนูญ
ฉบับปี หกสิบ ซึ่งระบุไว้ว่า ผู้ที่จะต้องถูกเลือก
จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ต้องมีจริยธรรมเป็นเลิศ
ในขณะนี้ คุณเศรษฐาถูกโจมตีตลอด นะครับ

ทำการค้าขายมาไม่ถูกต้องนะครับเลี่ยงภาษีมั่งอะไรมั่ง
ซึ่งทางเราก็พยายามจะหาข้อมูลนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าท่านถูกกล่าวหา
หรือจริงๆท่านเป็นคนดี พวกผมสวผมพูดตรงๆว่าผมไม่ทราบกันจริงๆ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบถามเกือบทุกคนทุกคนก็บอกไม่ทราบ
ถ้าไม่ทราบแล้วผมจะไปเลือกกันได้ยังไง
ผมจะเอาประเทศมาเสี่ยงในการจะเลือกคนคนหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นคนยังไง
มาปกครองประเทศ เอาประชาชนมาเป็นตัวประกัน
เอาเศรษฐกิจเอาประเทศชาติเอาความเจริญเอาทุกอย่างมาเป็นประกัน
แม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประกันเหรอ
ผมฟังแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่ถูกต้อง
แต่ในฐานะว่าเราต้องเลือกเราก็ต้องหาข้อมูลในส่วนของทางสว
ผมก็ไปตามเอกสารมาได้หลายชิ้น
คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเรื่องแรกเลย
คือเรื่องซื้อที่จากบุคคลสิบสองคน

เราก็ดูนะครับว่า เอกสารที่เขาบอกกล่าวอ้างว่าเขาซื้อที่มา
ตัวนี้นะครับเป็นยังไง
เอาไปแบ่งที่ดินเป็นสิบสอง สิบสองส่วน
เพื่อจะมาเลี่ยงภาษีนะครับในนามคณะบุคคล
แต่ถ้าเป็นการเสียภาษีในนามบุคคลแล้ว

จะทำให้เสียภาษีน้อยลง ทำให้ต้นทุนในการซื้อขายของแสนสิริเนี่ยนะครับ
ถูกลง นะครับ ตรงนี้เราก็ไปค้น นะครับ
ทั้งกฎหมายนะครับ ทั้งข้อเท็จจริงนะครับ
ทั้งได้จากหน้าข่าวทั้งได้จากประมวลกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องภาษีอากรนะครับ
เราก็ไปดูทุกอย่างมา ผมขอสรุปคร่าวๆอย่างนี้นะครับว่า
มีการซื้อขายจริงระหว่างบริษัทแสนสิรินะครับ กับบริษัทประภัยทรัพย์
ประภัยทรัพย์นี่ถือ มีผู้ถือหุ้น สิบสอง ราย นะครับ
ทั้งสิบสองรายเนี่ยนะครับ ถือหุ้นในที่ดินแปลงเดียว นะครับ
มีการตกลงซื้อขายกัน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านสำหรับที่ดินแปลงนี้กับทางแสนสิริ นะครับ

ผู้ถือหุ้นทั้งสิบสองรายเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณประภัยก็ดีหรืออีกสิบเอ็ดคนก็ดีเนี่ยนะครับ
เข้ามาถือกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินแปลงเดียว นะครับ
เจตนาเพื่ออะไรนะครับผมก็ไปดูกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับ
ถ้าซื้อในนาม บุคกลุ่มบุคคล นะครับ แล้วจะซื้อตรงไปตรงมา
ซื้อที่ดินแปลงเดียวแปลงใหญ่แปลงเดียวซื้อในนามคณะบุคคล
เพราะว่าเขาเป็นคณะบุคคลเป็นมีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ
ขายเพื่อทางการค้า ฐานภาษีในการเสียภาษีเนี่ยนะครับ
มันจะเสียได้สูง แต่ถ้า แยกย่อยเป็นสักสิบสองคนนะครับ
เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในนั้น นะครับแล้วก็เอามาเสียภาษี
ฐานภาษีมันจะเล็กลง ผมก็ตามต่อไปอีกดีว่า เอ๊ะ อ้าว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้รัฐเสียหายยังไง
ก็ไปดูต่อ ก็ปรากฏพบว่า เมื่อขยายไปแล้วเนี่ยนะครับ
เขา ไปถือตามสัดส่วนผู้ถือหุ้น สิบสองคนเนี่ย
ใครมีหุ้นเท่าไหร่ก็ถือสัดส่วนตามนั้นในที่ดิน
ไปใส่ชื่อลงหลังโฉนดไว้ เพื่ออะไร
เพื่อทำให้มูลค่าที่ดินตรงเนี้ยนะครับในถือการถือสัดส่วนเนี่ย
มันราคาน้อยลง เมื่อราคามันต่ำลง เวลาคำนวณภาษีมันก็น้อยลงไปด้วย
เพราะเขามีการเลสนะครับเขามีอัตราภาษีอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมมีเอกสารเนี่ยนะครับในการอัตราภาษีเนี่ยนะครับ
ที่ในการเสียภาษีเนี่ยมันจะมีอัตราภาษี
เดี๋ยวขอขออภัยนิดหนึ่งครับคุณวิวัฒน์ครับ
เรา ได้ตกลงกันว่าให้อภิปรายคนละเจ็ดแล้วเราจะให้ไปถึงสิบนาที
ตอนนี้ก็สิบนาทีก็อยากให้คุณวิวัฒน์ได้สรุปเลยครับ
ผมเข้าใจครับที่เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าอยากให้ได้ได้สรุปครับ
ไม่งั้นก็เราดูแลเวลาไม่ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
ถ้าได้สรุปได้ก็จะเป็นการดีครับได้
เรียนท่านประธานครับท่านครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับท่านครับ
เป็นประเด็นสำคัญ ประชาตอนนี้ถ่ายทอดสด
ประชาชนทั้งประเทศต้องรู้ครับท่านครับ
แล้วท่านก็กำหนดเวลาแล้วบอกว่าทางฝ่ายสวได้กี่นาทีกี่นาที
นะครับถ้าเกิดมันเกินมั่งจะขาดมั่ง
ผมเชื่อว่าจะมีสวบางท่านเนี่ยจะเสียสละเวลาให้แก่กัน
แต่จะไม่เกินเวลาที่ท่านกำหนดแน่นอน
นะครับท่านครับขอประธานอนุญาตท่านเถอะครับ
วันนี้ขอให้ได้ พูดใน สิ่งที่เรา ค้นมาหามา ได้ขออนุญาตแต่ว่าเดี๋ยว
เวลาที่กำหนดก็ทางฝ่ายสวกำหนด
แต่ถ้าจะเกินไปเดี๋ยวก็กินเวลาท่านก็
ก็ขออนุญาตให้แต่ว่าอย่าเกินไปมาก
เดี๋ยวจะกินเวลาของพวกเรากันเองครับ

กราบขอบ ครับครับกราบขอบคุณท่านมากครับ

ปรากฏว่าทั้งทั้งสิบสองรายเนี่ยนะครับ
เข้าไปถือหุ้นตามสัดส่วนของผู้ถือหุ้น
ก็เป็นเรื่องของบุคคลถือหุ้น
ก็เป็นเรื่องกลุ่มของบุคคลถือหุ้น
แล้วก็ทางบริษัทแสนสิริก็มาซื้อที่ดินแปลงนี้
บริษัทแสนสิริเนี่ยนะครับมีรายงานการประชุมในการซื้อที่ดินแปลงนี้ คนที่เซ็นเนี่ยนะครับราย
การประชุมเนี่ยนะครับผมเอาย่อๆแล้วกันเดี๋ยวใครอยากทราบรายละเอียดมาเอาจากผมได้ผมมีวันที่มีรายงานมีอะไรปรากฏอยู่ในนี้หมด ปรากฏว่าคนที่เซ็นชื่อนะครับก็คือคุณเศรษฐา ซึ่งตอนนั้นเขาเป็น ซี อี โอ หรือกรรมการผู้จัด
แล้วการซื้อที่ทั้งสิบสองส่วนเนี่ยนะครับ

เจตนาได้เห็นว่ามันเป็นที่สิบสองแปลง นะครับซื้อคนละวันเพื่ออะไร
เพื่อเวลาคิดก็คิดทีละแปลงทีละแปลง ราคาจำนวนมันน้อยลง
แล้วการมีการกำหนดราคาของที่ดินเนี่ยนะครับ ก็กำหนดราคาไม่เท่ากัน
ต่างกันนิดหน่อยมั่งห่างกันมั่งอะไรมั่งนะครับ
เพื่อจะบ่งชี้ให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นที่ดินคนละแปลงคนละแปลง
ท่านครับ ลักษณะแบบนี้ เวลาเสียภาษี
เขาก็มาคิดภาษีทีละแปลง
ผมคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วครับท่านครับ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับตกลงซื้อกันในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ยโทษครับ

ก็เกือบถึงหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยล้านนะครับ
ปรากฏเมื่อแยกแปลงออกไปอย่างนี้แล้ว
เสียภาษีเท่าไหร่ท่านทราบไหมครับ
เสียภาษีเพียงห้าสิบเก้าล้านบาท นะครับ
แต่ถ้าแสนสิริตรงไปตรงมาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ
ทั้งแปลงโดยไม่โดยโดยโดยไม่ต้องมาแยกหรือว่ามาใส่สัดส่วนแบบนี้
จะเสียภาษีที่ดินอยู่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบล้าน
หายไปเท่าไหร่ท่าน ห้าร้อยกว่าล้านนะฮะ
แทนที่ห้าร้อยกว่าล้านนี้จะเป็นเสียภาษีเพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ

อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางคุณชูวิทย์
แล้วก็เป็นเอกสารบางส่วนที่เราเอามาจากสรรพากร
เพื่อมาประมูลเรื่องดูว่ามันเป็นยังไง
และยังมีเรื่องร้องเรียนอีกหลายเรื่องนะครับ
ตอนนี้นะครับเมื่อมันปรากฏข้อเท็จจริงอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
คุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องการวางวางแผนภาษีของทางบริษัท
ผมไม่เข้าใจเรื่องการวางแผนภาษีของบริษัท
ถ้าการวางแผนภาษีของบริษัทเนี่ยนะครับทำให้รัฐเสียหายนะครับเสียภาษี
แทนที่จะได้ได้รับเงินจากภาษีกลับเสียภาษีได้เอง
มันไม่ใช่เป็นการเรื่องเรื่องการวางแผนภาษีหรอกครับ
ถ้าเป็นการเรื่องการวางแผนภาษีจริงๆเนี่ยนะครับ
ก็เช่นคุณไปซื้อ หุ้น นะครับไปซื้อประกันไปซื้ออะไรเพื่อจะลดหย่อนภาษี

แต่ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นการเลี่ยงภาษีทำให้รัฐเสียหายหรือเปล่า
อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตให้ไปคิดกัน นะครับ
คุณวิวัฒน์ครับพอจะสรุปได้นะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมขอขอขออีกนาทีดีครับผมสรุปแล้วครับท่านครับ

ที่จริงยังมีอีกหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้มันชัดเจน นะครับมันมีพยานหลักฐานมีอะไรอยู่ นะครับ
ก็ขอขออนุญาตว่า การเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ประเทศชาติจะเจริญได้จะไปได้ ต้องเลือกคนที่ซื่อสัตย์สุจริต และมีจริยธรรม
ผมเชื่อว่าสวทุกคนในที่นี้เนี่ยนะครับ ที่จะมีสิทธิ์เลือกนะครับ มีคนมีจริยธรรมทุกคน

เขาพิจารณาได้ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือก นะครับ และอย่าลืมนะครับว่าเวลาท่าน

ชาวบ้านเขา ผมว่าผิดคำสาบานนะครับ
ต่อไปจะจะโดนลงโทษนะครับท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณวิวัฒน์ครับ ต่อไป